ต้องบอกว่าในสมัยก่อนเรามักจะเคยเห็นที่เป็นตู้โทรศัพท์สาธารณะ
โอ้จำได้ไอ้ตู้โทรศัพท์สาธารณะที่หยอดเหรียญหยอด
เวลาคุณแอบโทรหาสาวตอนเด็กสมัยก่อน
หนีแม่ออกมาจากบ้านเข้าตู้โทรศัพท์แล้วก็หยอดเหรียญนะคะ
นั่นแหละแบบนั้นแหละตู้โทรศัพท์ที่มันเป็นใสๆอะคุณผู้ชม
เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้ใช้งานไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว
ที่จังหวัดแพร่เขาก็เลยปิ๊งไอเดีย
เอาตู้โทรศัพท์เก่าแบบนี้
ดัดแปลงให้เป็นอุโมง ฆ่า เชื้อ นี่คือ ตู้

ตู้โทรศัพท์ที่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว

นี่แล้วเดี๋ยวพาไปดูอุโมงฆ่าเชื้อ
ที่ถูกดัดแปลงมากันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
นี่ค่ะนี่คืออุโมงฆ่าเชื้อ
ที่ถูกดัดแปลงมาจากตู้โทรศัพท์เก่า
หรือตู้โทรศัพท์สาธารณะที่เราคุ้นเคยกันดี
อุโมงพ่นฆ่าเชื้อนี้นะคะทางเทศบาลเมืองแพร่

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เคยออกแบบอุโมงฆ่าเชื้อ
แล้วต้นทุนมันราคาค่อนข้างจะแบบ
ราคาค่อนข้างจะแพงหน่อยแล้วก็

ใช่วัสดุมันไม่ค่อยแข็งแรงคงทน
แล้วระบบน้ำมันก็เปิดปิดเองไม่ได้
มันก็จะทำให้มันเปลืองพวกน้ำยาฆ่าเชื้อที่ใส่เข้าไปค่ะ
ทางเทศบาลก็เลยคิดใหม่ว่า
จะเอาอะไรมาทำเป็นอุโมงพ่นฆ่าเชื้อดีนะ
ปรากฏว่าจู่ก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลย
ทำหนังสือไปเลยขอยืมตู้โทรศัพท์เก่าสาธารณะ
ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วจากบริษัททีโอทีจำกัด
ดัดแปลงเป็นอุโมงพ่นฆ่าเชื้อแบบนี้ที่เราเห็นกัน ครับ
สวยงามด้วยนะประหยัดด้วยนะ
ทันสมัยแข็งแรงทนทาน
แถมยังมีระบบเปิดปิดพ่นน้ำยาอัตโนมัติได้
เมื่อมีคนเดินผ่านเข้าไปในอุโมงเนี่ยมัน
เปิดพอออกปุ๊บปิดอัตโนมัติอืมสิบ สิบ สิบไปเลยจ้า โห ให้คะแนนค่ะนี่เห็นไหมโอ้โอเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะล่าสุดทางเทศบาลเขาก็ทำอุโมงค์พ่นฆ่าเชื้อเนี้ยได้ถึงสามอุโมงค์แล้วนะคะ ให้ คะแนนนะ โอ้
โดยสองอุโมงแรกถูกตั้งไว้ที่อาคารสำนักงาน
เพื่อให้พนักงานทุกคนในเขตเทศบาล
พ่นยาฆ่าเชื้อก่อนที่จะเข้าไปในสำนักงาน
ส่วนอีกหนึ่งเครื่องก็ตั้งไว้ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดแพร่
เพื่อรองรับคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ
คนที่ใช้รถสาธารณะขนส่งนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะลองให้หลายจังหวัดเนาะ

โดยเฉพาะในจุดที่เป็นรองรับคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
หรือว่าใช้รถสาธารณะรถขนส่งแบบนี้
ก็น่าจะมีการพ่นฆ่าเชื้อให้แบบปลอดเชื้อก่อนแล้วถึงจะเดินผ่านไปได้อย่างนี้

ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่
กับอุปกรณ์ในสมัยเก่าสมัยก่อนที่มันอาจจะไม่ได้ใช้งานแล้ว
ลงตัวนะ แล้วมันเป็นประโยชน์มากเลยนะตอนนี้
ผมว่าในหลายที่หลายจังหวัดเขาก็มีวิธีการรับมือกับโรคโควิด สิบเก้า ที่แตกต่างกันออกไป